ทั้งสองท่านผมว่าตอนนี้จะแปดโมงคงหิวแล้วล่ะ

เป็นพาสต้าชีสเส้นสด

คือยอมรับเลยนะคะว่ากลิ่นชีสของเขานี่คือหอมมาก หอมคลุ้ง หอมแบบอยากกินแล้วอยากกินแล้วอะไรเงี้ย
แล้วเราก็เลยแบบดูพี่เขาทำแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากได้ชีสเยอะๆ
แล้วก็ดูจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายที่เขาจะขูดชีส คือตอนแรกเราเห็นว่าแบบเหมือนเขาจะหยุดขูดแล้วใช่ไหม
เราก็เลยถ่ายคลิปแบบลุ้นใจจดใจจ่อว่าจะขูดไหม แต่พอเรากลับมาดูคลิปอีกทีนึงเราเจอสิ่งแปลกๆอะ
ไม่รู้นะว่าคิดไปเองหรือเปล่า ช่วยดูหน่อย มันคือเส้นอะไร มันเหมือนผมก็ไม่ผม ขนก็ไม่ขน
แล้วก็ไม่รู้ว่ากินไปแล้วหรือยัง หน่อย โอ้โหตกลงมันคืออะไรฮะพี่เบิร์ต
เส้นสดครับ นี่เส้นเส้นนี้ใช่ไหม พี่เส้นพาสต้าหรือเส้นดำ
เส้นพาสต้าตักขึ้นไปแล้วครับพี่ ครับผมก็พี่สั่งเส้นสดไหมเหรอ? เออ
ผมก็ไม่ใช่ผมขนก็ ไม่ใช่ ขน มันเหมือนผมก็ไม่ ผม ขน ก็ไม่ขนแล้วก็ไม่รู้ว่า กินไปแล้วหรือ ยัง อืม นี่ แหละครับคุณผู้ชมครับ
สั่งพาสต้าเส้นสดไม่รู้ได้เส้นอะไรแถม มานะครับคุณผู้ชมว่าเส้นอะไรครับนะ ฮะ ครับโอ้ย
นี่แหละแต่ที่แน่ พี่เบิร์ดให้ตอบมาได้จริงๆเหรอ ตอบผ่านไลน์เนี่ยโดน ตอบตอบตอบเท่าที่คุณตอบได้ ครับ
นะครับคุณนินิว เจ้าของ คลิปบอกว่าเธอกินพาสต้า เส้น สดนี้เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ ไม่รู้ว่า กินเจ้าเส้น ขนนี้เข้าไปหรือเปล่า นะครับว่า เหมือนเขาจะขูด แล้วใช่ไหม เขาเคยถ่าย คลิปแบบลุ้น ใจจิตใจจ่อว่าจะขูดไหม แต่พอเรากลับมาดูคลิปคอมเมนต์ แล้วเจอ
แคปชั่นบอกว่าน้องอร่อยนะหมายถึงพาสต้านะครับ แต่เจองี้ขอลดความอร่อยไปห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ คลิป นี้ คงจะเป็น อุทาหรณ์นะครับเจอของอร่อยแค่ไหนยังไงจะกินก็เคลียร์ดูให้ดีก่อนนะครับน่าจะปลอดภัย เธอ ว่างั้นนะฮะควร ซื้อเป็นอะไร มันเหมือนผมก็ไม่ผม ขน ก็ไม่ ขน แล้ว คุณ กินไปแล้วหรือยังควร ซื้อเป็น อะไร
อะไรที่ไม่ควรกินก็อย่ากินเข้าไปแล้วจะได้มานั่งเสียใจภายหลัง
งานนี้ชาวเน็ตคิดในแง่ดีครับพี่บุ๊ค
ครับ หนวดครับชาวเน็ตบอกหนวด
หนวดกุ้งไงเมื่อกี้มีกุ้งด้วยเขาเสิร์ฟกุ้งด้วยนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นขนตาปุ้ยขนตายาวไหม ปุ้ย ครับ ตายาว